ไปดูเหตุการณ์ช็อกอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเหตุสลดใจนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยนะคะ
ถูกรุ่นพี่ในสั่งลงโทษให้วิ่งรอบสระน้ำขนาดใหญ่เจ็ดรอบด้วยกัน
สุดท้ายน้องเนี่ยช็อกแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นกระแสในโลกโซเชียล
เมื่อช่วงกลางคืนวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
คือมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งก็โพสต์ภาพเนี่ยค่ะ
นักศึกษาหญิงคนนี้นะคะแล้วก็ระบุข้อความว่า
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีรห้ารเก้ากรมหลวงชุมพร
สมเด็จพระพุทธจารย์โตขอปาฏิหาริย์ให้หลานสาวหาย
แล้วก็ฟื้นกลับมาเป็นปกติด้วยเถิด
ทีนี้ไปสอบถามข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็ระบุประมาณนี้นะคะก็บอกว่า
คือ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวนะคะพร้อมพี่สาวแล้วก็ญาติญาติเนี่ยนะคะ
ก็ไป ไปสอบถามนะหมายต้นเหตุก็คือน้องเสียชีวิตจากการโดนรุ่นพี่เนี่ยลงโทษ
ด้วยการวิ่งวิ่งจนน้องเนี่ยช็อกนะคะ
เหตุจากการมาซ้อมลีดน้องเป็น leader นะคะมาซ้อมไม่ทันก็ได้ถูกลงโทษ
สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ตอนเช้า
พี่สาวของผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวิลาวันเอียดคำ
รวมถึงญาติญาติของนางสาวพรพิพัฒน์เอียดคำ
หรือว่าน้องมิ้นนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่หนึ่งคณะมนุษยศา
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต

ไปแจ้งความที่โรงพักเมืองภูเก็ต
พ่อแม่ไม่ได้มาด้วยเพราะว่าพ่อแม่ยังทำใจไม่ได้
ขอให้ตำรวจสอบสวนข้อที่จริงการเสียชีวิตหน่อย

เพราะข้อมูลที่ได้จากอาจารย์ในมหาวิทยาลัย
กับข้อมูลจากเพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ย

ทีนี้ก็คือย้อนกลับไปวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ทางมหาวิทยาลัยแจ้งกับครอบครัวนะคะ

แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ทีนี้แต่จากข้อมูลของเพื่อนของน้องเนี่ยพบว่าน้องเนี่ยถูกทำโทษ
หลังจากที่ไปซ้อมหลีดสาย รุ่นพี่สั่งให้วิ่งรอบสระน้ำขุนเหมือง แปด รอบ
ซึ่งน้องวิ่งได้เจ็ดรอบแล้วก็ช็อกตาเหลือกตาค้างไปนะคะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยนะคะว่าสระน้ำขุมเหมืองมีความยาวต่อกันหนึ่งรอบ
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะสระน้ำตรงเนี้ย
ทีนี้ถ้าน้องเนี่ยวิ่งเจ็ดรอบเท่ากับว่าวิ่งไปเจ็ดกิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
วันนี้มีการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของน้องมิ้น
มีการออกมาแถลงข่าวยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยให้เงินช่วยเหลือไปก่อน หนึ่งแสนบาท
และทางมหาวิทยาลัยมีการตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงหาข้อยุติแล้วนะคะ
ว่าการเสียชีวิตของน้องเนี่ยเกิดจากอะไรค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยขอยืนยันนะครับว่าไม่ได้เกิดจากกิจกรรมการรับน้องใหม่นะครับ
ตามที่เป็นข่าวนะครับก็ซึ่งกิจกรรมที่น้องนักศึกษาได้ทำนั้น
ก็จะเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการกีฬา
ซึ่งมหาวิทยาลัยก็จะมีการแถลงข่าวเพิ่มเติม
เพื่อเมื่อมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
นะครับก็ ในเบื้องต้นนะครับก็ขอแสดงความเสียใจ
กับนักศึกษานะครับของการสูญเสียในครั้งนี้
คุณผู้ชมคะล่าสุดแพทย์บอกผลชนสูตรมาแล้วนะคะ
ระบุว่าน้องมิ้นเสียชีวิตจากอาการหัวใจล้มเหลว
มีเลือดออกในปอดทางจมูกทางปากแล้วก็หัวใจหยุดเต้น
ตั้งแต่ที่มหาวิทยาลัยส่งไป สิบหก นาที
ทำให้สมองขาดออกซิเจนนะคะ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดเดี๋ยวติดตามกันต่อไปได้นะคะ